นกกางเขนดงรู้จักกันไหม

ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่านกกางเขนดงเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวน

ทีนี้มันเนี่ยไปวางไข่ใส่กระเป๋าหนังที่แขวนไว้ข้างฝาบ้านของเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านเขาก็เชื่อว่าเฮ้ยมาแปลกแบบนี้
หรือว่าจะมาให้โชคในงวดนี้

ไม่เคยเห็นหน้าขอดูนิดนึงมันแปลกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลก
นกกังเขนดงเป็นนกที่หายาก
และอย่างที่บอกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
จะมาปรากฏให้เห็นได้ง่ายไม่มีทาง
เพราะว่าเมื่อกี้ที่หาข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ
อย่างพวกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะไร

ใช่นะคะนกกังเขนดงเนี่ยมาวางไข่
ที่บ้านเลขที่สองศูนย์เก้าหมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นบ้านของคุณสหมงคลอายุสี่สิบเก้า
นี่ เจ้าตัวเขาเชื่อว่านกกังเขนเนี่ยมาไข่ลงไปในนี้ต้องมาให้โชคแน่นอน
และเจ้าของบ้านบอกว่านกเนี่ยร้องเสียงดังอยู่ข้างบ้านมาหลายวันแล้ว
นกคือปกติเนี่ยมันจะบินมาเป็นคู่ผัวเมียนะคะ
บางทีเนี่ยก็มาจับที่มุ้งบางทีก็บินไปเกาะที่รถ
จากนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงใกล้บ้านมากขึ้นมากขึ้นพอออกไปดูปรากฏว่า
ในกระเป๋า ในกระเป๋า คุณดูดิ นกไปวางไข่ใส่กระเป๋าเขาแบบนี้
แล้วมีกี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ยสี่ใบ
ตอนแรกเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะ
เขาไปเสิร์ชหาข้อมูลในยูทูป ในยูทูปและในกูเกิล ยูทูป
ว่ามันคือนกอะไรทำไมมันมาวางไข่แบบนี้

นกกังเขนดงเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบ
ตีความหมายกันไปต่างนานาบ้านเลขที่ยังไง
นกกังเขนดงไข่ไว้กี่ฟองเหมือนคุณชนะ
แล้วตีความหนูนกหมายถึงเลขอะไรอายุของเจ้าของบ้านยังไง
นกกางแขนเอ้ย

ไม่กางแขน มีกี่แขนเอ้ยอะไรเนี่ย

นกกางเขนมีกี่แขน

เขาบอกว่านกกางเข็นดงหรือว่านกบินหลาดงเนี่ยนะ
เขาบอกอย่างนี้เป็นนกกังเขนที่เวลาที่เขาร้อง

เขาบอกว่าสัดส่วนหางยาวกว่าปีกแล้วก็ลำตัว
นี่เสียงร้องเสียงร้องอะไพร้อ
แล้วเนี่ยคุณดูดิคือเขาจะเรียกเขาบอกว่าชาวตะวันตกอะกับอินเดียพบ
เนี่ยเขาจะเรียกว่านกไนติงเกลแห่งอินเดีย นึกออกไหม เสียงเหมือนนกไนติงเกล อย่างเงี้ย อ๋อเสียงดี อ๋อนี่มันคงร้องเพลงหาคู่อะเนาะ
ใช่เวลามันร้องมันก็คือร้องหาคู่
คุณเขาบอกว่ามันเป็นนกที่อยู่ในวงนี้คุณดูสิวงอะไร

วงมุสิคาปี เด
ใช่ปะ มุสิกา มุสมัส ใส่ อะไรนะ
พอแล้วไม่ถามแล้วจบโรงเรียนอะไร

ชื่อวงแต่ให้ดูว่ารูปภัณฑ์สันฐานของนกเนี่ยหางนะ

ตัวผู้กับตัวเมียสีขนจะไม่เหมือนกันนะคะ

ปกติมันจะมาเป็นคู่แบบที่คุณพี่เขาบอก

เกี่ยวอะไรกับรถคันนี้

เจ้าของบ้านใช่ไหมเขามาจอดอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

ไม่ได้เกี่ยวก็ถ่ายมาให้ดูเฉย

ไม่เกี่ยว